อีกเรื่องหนึ่งค่ะจะเตือนให้ระวังเหมือนกันเวลาที่เราขับรถขับราโดยเฉพาะขับตามรถใหญ่
บางทีต้องระวังนะคันข้างหน้าเขาอาจจะไปเหยียบอะไรหรือว่าไปเกี่ยวอะไร
เรื่องของความเร็วหนึ่งแหละเรื่องของการเว้นระยะห่างสองแหละ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ ชุมพร ค่ะผู้ หญิงคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา Buah, kalau smoothies.
ทีแรกก็ขี่ชิวๆนะครับคุณผู้ชมตามรถใหญ่รถบรรทุก
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่ที่วงสีแดงเห็นไหมคะ
ล้มลงไปเพราะอะไรคุณผู้ชมเห็นสายสีดำไหม
คือมันเป็นสายโทรศัพท์สายสื่อสารมันมาเกี่ยวที่คอเธอ
แล้วก็พันรอบรถมอเตอร์ไซค์ทำให้รถเธอล้มลงไปเลยนะคะ
นี่แหละเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมตอนเย็น
แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นรถคันที่เขาขับตามมา
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ นี่แหละค่ะพอถึงจุดที่เป็นทางโค้งแบบนี้ ครับ
เสียหลักล้มลงนะคะแล้วก็พยายามหลบสายที่มันร่วงลงมานี่แหละ
แต่ก็โชคดีนะตอนที่เธอล้มลงมาเนี่ยรถอีกเลนหนึ่งเห็นไหม
ไม่ได้สวนมาก็เลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมากนัก
ขณะที่คนที่ขับรถสิบล้อเนี่ยก็จอดแล้วก็เดินมาสอบถามอาการของเธอเลยนะ
โดยผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยนะคะก็ระบุว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากสายโทรศัพท์
มันห้อยอยู่กลางถนนรถสิบล้อเข้ามาก่อนไงคุณ
แล้วเขาก็เลยไปเกี่ยวสายนั้นพอไปเกี่ยวสายนั้นสายมันก็ตวัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาโดนกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผู้เสียหาย
คือผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องการหลักฐานเรียกร้องค่าเสียหาย
หน่วยงานผู้รับผิดชอบสายโทรศัพท์นี้เนี่ยสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
แล้วก็หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไปโซเชียลเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าเขาต้องการให้ทางองค์การโทรศัพท์อย่านิ่งเฉย
เพราะว่าสายที่ร่วงลงมาลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยเกือบทั่วประเทศเลยนะคะ
แล้วก็อยากให้ดูแลความเรียบร้อยของอุปกรณ์ด้วย
นี่ดิฉันทำรายการรถปลดทุกข์นะ พวกสายสื่อสารพวกนี้
คุณผู้ชมร้องมาบ่อยมากว่าบางทีมันระโยงระยาง
ต่างชาติเขามาทำข่าวว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
ซึ่งพอถามหน่วยงานหน่วยงานเขาบอกว่าจะต้องให้หน่วยงานนั้นมารับผิดชอบ
ถ้าเป็นของโทรศัพท์ก็ต้องให้โทรศัพท์มาเก็บสายเคเบิลก็ต้องให้เคเบิลเจ้านั้นมาดูแลเอง
แล้วรถบรรทุกต้องรับผิดชอบด้วยมั้ยเพราะว่าเป็นคนที่เกี่ยวสาย

ก็ถ้าจะไล่ฟ้องกันก็ต้องเป็นทอดนะ
รถบรรทุกก็ต้องไปฟ้องทางเจ้าของสาย

เพราะว่าแต่ละเสามันก็มีหลายสาย

ก็ตรงนี้เป็นถนนสายบ้านในสมจังหวัดชุมพรนะฮะ
ก็ยังไงฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันเผื่อยังไม่เรียบร้อยนะครับ